อีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งฮะหนุ่มแสบแอบหลอกว่าสามารถจองวัคซีนได้แล้วคนหลงเชื่อ
หลงเชื่อโอนตังมาให้เสียหายหลายแสนบาทครับ

ชุดสืบตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ก็คือตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฮะ
ไปบุกโรงแรมที่ตำบลก่อสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
ขยายผลตามจับแจ็คกี้ขยายผลตามจับสิทธิพงษ์ทองหุยขยายผลตามจับนู่นอีกห้าชื่อ
เอ้าทำไมในห้องมีคนเดียวห้าชื่อที่ว่านั้นปลอมทุกชื่อ
เอาแล้วตกลงชื่อจริงคืออะไรชื่อจริงคือถาปกรณ์แก้วศรีอายุยี่สิบปีเอง
เป็นตัวเปิดเหมือนวงตลกอะนะ วงตลกจะมีตัวเปิดตัวชงตัวลุกตัวรับ นะฮะ อ่าอ่าอ่า
เขาเป็นทุกตัวเลยเหมือนว่าผมจองได้อีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเขาเองนะ
อยากจะจองผมโอนเลยนะผมโอนแล้วอันนี้ เล่นเองทำเองหมดเลย เล่นทุกบทบาท อาจจะมีคนเข้ามาเนี่ย
ผมทำแล้วได้จริงด้วย เออได้จริงด้วย มันเจ็ดชื่ออะ สุดท้าย แล้วอ้าวเฮ้ยมีคนโอนไปโอนตังไปแล้วโอนอะไรได้บ้าง รีวิวเออรีวิวอีก
จองได้ทันทีคนโอนเข้าไปห้าสิบคนเข็มละ สามพัน พอเข็ม สามพัน คนโอนใหญ่เลยนะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าสูงแล้วแต่มีคนอยากได้วัคซีนเยอะขนาดนี้ อืม
เขาก็โอนต่อเข็มนะฮะสุดท้ายแล้วมีคนเสียหายเนี่ยห้าสิบรายฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ก็ขยายผล
ขยายผลจนสามารถตามไปจับตัวหนุ่มคนนี้คาโรงแรมที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี
และหนุ่มคนนี้บอกให้สบายใจว่าอะไรบอกให้สบายใจเงินที่ได้ใช้หมดแล้วครับพี่
หมดเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวเหรอไปเติมเกมออนไลน์
มันเจ็บปวดหัวใจเดี๋ยวฟังหนุ่มคนนี้ฮะถาปกรณ์ ประมาณเกือบเกือบเกือบแสนแสนสองแสนได้ครับ แสนสองแสนตอนนี้เงินยังอยู่ไหมแสน

ไปเติมเกมออนไลน์แล้วก็ใช้จ่ายเป็นรายวันไปนะฮะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ดำเนินคดีเอ้าไปเช็คประวัติย้อนหลัง
มีคดีติดตัวอยู่นี่เพิ่งพ้นโทษจำคุกเพิ่งหลุดคุกมา
คดีช่อโกงขายของออนไลน์ลักษณะวิธีการจะคล้ายๆกันแบบนี้
นั่นเองนะฮะสุดท้ายว่าสามารถจับกลุ่มตัวได้
นี่คือการซ้ำเติมผู้คนในสังคมในยุคของโควิด สิบเก้า จริงๆนะฮะ
คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าเราได้วัคซีนดีและคุณภาพดีฟรีตั้งแต่แรกนะ

ไม่มีทางได้เงินหลักจากเราสักบาทหรอก นะ ใช่